ย้อนไปดูความสุขของแฟนบอลชาวไทยเมื่อวานนี้นะครับ
ในศึกอาเซียนคลับ สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศ
นัดที่สองนะครับทีมชาติไทยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ
ถล่มมาเลเซียไปขาดลอยสามประตูต่อศูนย์ก็ผ่านเข้าไป

พบคู่ปรับตลอดการอย่างเวียดนามซึ่งทีมชาติไทยก็
จะเดินทางไปเวียดนามเย็นวันนี้ทันทีนะครับเดี๋ยวย้อนไปดู
ไฮไลท์เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับอาเซียนครับ
นัดสองนะครับรอบตัดเชือกนัดแรกไทยแพ้มาก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ
ประตูที่ไทยต้องการ หนึ่งศูนย์ มาในนาทีที่สิบเก้าครับ
ธีรทรเปิดเข้ามาแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาหม่งเข้าไป
หนึ่งศูนย์ครับ ครึ่งหลังไทยนำห่าง สองศูนย์ ครับ
จังหวะนี้นาทีห้าสิบหกเอกนิษฐ์ปัญญาหักเข้ามาให้บดินทร์ผาลานะครับ
ยิงเน้นเข้าไปเลย ก่อนที่นาทีเจ็ดสิบเอ็ด
ไทยมาฝัง สามศูนย์ นะครับจากอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
ก็ทำให้ทีมชาติไทยชนะไป สามต่อศูนย์ ลบรอยแผลที่ไม่ชนะมาเลเซีย เจ็ด นัด
รวมแปดปีเศษเลยนะครับสกอร์รวม สามหนึ่ง
เข้ารอบชิงลุ้นแชมป์สมัยเจ็ดพบคู่ปรับสำคัญอย่างเวียดนามนะครับ
ส่วนการไปเยือนเวียดนามคู่แข่งก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก่อนนะครับ
แถมได้พักมากกว่าไทยด้วยแต่ยังพอใจที่ไทยนั้นจะได้เล่นในบ้าน
นัดที่สองนะครับส่วนธีรศิลป์แดงดาที่เจ็บเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่งนะครับ
ก็รอเช็คอาการไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ
ก็จะเดินทางไปกับทีมชาติไทยด้วยโดยทีมชาติไทยจะออกเดินทางไปกรุงฮานอย
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
นอกจากนั้นผู้สื่อข่าวได้ถามถึงมาโน่นะครับ
นัดนี้มาโน่เปลี่ยนเสื้อจากสีดำที่แพ้นัดแรกมาใส่สีฟ้านะครับ
มาโน่ก็บอกสั้นเลยนะครับว่าเสื้อตัวไหนใส่แล้วแพ้
ผมก็โยนมันทิ้งขยะไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่เชื่อเรื่องสายมูนะครับ
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยก็บอกว่า
ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามากันเต็มสนามเลยนะครับ
ส่วนการไปเยือนเวียดนามนั้นหวังที่จะชนะนะครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นงานยากมากๆไปฟังเสียงของมาดามแป้งครับ
เกมนี้นะครับก็บอกว่าดีใจที่ทำได้
หลังจากสี่ปีก่อนเนี่ยเจ้าตัวนั้นยิงจุดโทษ
ไม่เข้าในรอบรองที่เจอกับมาเลเซียนะครับ
ทีมต้องตกรอบลบฝันร้ายได้สำเร็จนะครับ
นอกจากนี้อดีศักดิ์ก็ยังทำประตูรวม
ในศึกอาเซียนคลับไปแล้ว สิบสาม ลูกนะครับ
แซงหน้าซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองรุ่นพี่ที่ยิงได้ สิบสอง ประตูครับ
ฝันร้ายของผมเหมือนกันครับกับกับเหตุการณ์นั้น
แล้วก็พยายามสู้ต่อแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ลุกขึ้นมาให้ได้
แล้วก็เอาชนะทั้งความกดดันหลายอย่าง
ที่มันแบบถาโถมเข้ามาในช่วงเวลา
ช่วงนั้นแล้วก็สี่ปีที่ผ่านมาตอนนั้น
แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ยิงประตูในในรอบรองกับมาเลเซีย
ให้ให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้
ส่วนอุ้มธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทย

ที่ทำให้ตัดสินใจกลับมาช่วยทีมชาติ
ในการเล่นอาเซียนคลับครั้งนี้นะครับ
แล้วก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ

ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายคือของปีที่แล้วที่เราได้แชมป์อะไรอย่างนี้

ทำให้เราตัดสินใจที่จะกลับมาช่วยทีมชาติ
ในการเล่นอาเซียนคัพในครั้งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่า จะเป็นปีที่ดีของของของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง อีกหนึ่งควันหลงในโลกโซเชียลนะครับหลังจากเกมที่ทีมชาติ
ถล่มมาเลเซียก็เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมอาเซียนครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้มาแข่งขัน แข่งจบครับก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวทันทีนะครับว่าหลับฝันดีละนัดชิงน่าจะมัน
สุดนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจติดตามเชียร์ตลอดนะครับ

ก็แฟนบอลทีมชาติไทยกลุ่มหนึ่งครับ
ได้จุดผู้แฟร์พร้อมกับคว่างเข้าไปในสนามนะครับ
ทำให้ควันเนี่ยลอยเต็มสนามไปทั่วเลยนะครับ
ข้อย่อย สองจุดหนึ่ง ที่ระบุว่าห้ามนำอาวุธแล้วก็ผู้แฟร์ผู้ควันสี
สิ่งที่ทำให้เกิดควันเข้าไปในสนามนะครับ
ก็ทีมชาติไทยนั้นอาจจะโดนปรับสองล้านนะครับ
รวมนัดก่อนหน้านั้นหนึ่งล้านนัดรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกที่เจอกับฟิลิปปินส์นะครับ
ส่วนคิมพันกรกุญซือของมาเลเซียก็บอกหลังเกมนะครับ
สาเหตุที่แพ้ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของแท็กติกกลยุทธ์การจัด สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ
ไม่ใช่ปัญหาของนักเตะการตัดสินใจใดๆขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะครับ
สามารถโจมตีตัวเขาได้เลยแต่ไม่ใช่กับนักเตะนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีภาพประทับใจเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับ
บรรดานักเตะทีมชาติไทยเดินมาหากลุ่มแฟนบอลทีมชาติมาเลเซียนะครับ
ขอบคุณที่เดินทางไกลมาเชียร์ในนัดนี้
ซึ่งทางแฟนบอลเสือเหลืองก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย
แล้วก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จในรายการนี้นะครับ
ที่สำคัญแฟนบอลมาเลเซียก็ร้องเพลงเชียร์ที่มีเนื้อว่า
สวัสดีครับไทยแลนด์เช่นกันนะครับ
โปรแกรมอาเซียนครับสองพันยี่สิบสองรอบชิงชนะเลิศ
นัดแรกนะครับทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนเวียดนามก่อน
วันที่สิบสามมกราคมนะครับ
แล้วก็นัดที่สองกลับมาเล่นที่ธรรมศาสตร์วันที่สิบหกมกราคมนี้นะครับ
ทั้งสองนัดแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ